พูดถึงปลากระพงแล้วนั้น

สีสันในการแข่งขันจับปลากระพงขาวที่จังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โห บรรยากาศเขายิ่งใหญ่มากนะคุณ
คุณดูบรรยากาศนี่คือการปล่อยตัวผู้ร่วมแข่งขัน
งานการแข่งขันจับปลากระพงขาวครั้งที่
ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกและนี่คือกีฬาพื้นน้ำ

ก็มันอยู่ในน้ำอะ เอาอยู่ในน้ำก็พื้นน้ำก็ได้

แล้วดูกองเชียร์ โอ้เนี่ยต้องมาชุดแบบนี้
เผลอพลาดพังตกน้ำไปจะลอยเพราะว่าตีโป่งได้

นี่คือกีฬาพื้นบ้านของชาวตำบลคลองนิยมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เขาก็จัดขึ้นที่บ่อปลากระพงลุงฉลวย
หรือคุณเชิดศักดิ์ฝักแคเล็กอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณลุงเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงเลย
จับปลากระพงขาวชิงแชมป์ประเทศไทย
ชิงโลกเกียรติยศครั้งที่หนึ่ง

คือมีผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ค่าสมัครคนละห้าร้อยบาทนะคะ

ผู้ที่จับปลาได้รวมน้ำหนักมากที่สุด

ถ้าคุณจับได้เยอะแปลว่าน้ำหนักอาจจะได้เยอะ
หรือคุณจับได้ตัวใหญ่น้ำหนักอาจจะชนะก็ได้

ใช่แล้วซึ่งก่อนการแข่งขัน
คณะกรรมการค่ะจะนำปลากระพงใส่ไว้ในบ่อ
จำนวนกว่าห้าร้อยกิโลกรัม
แล้วทำการ สูบน้ำ อะไรคะ

ใช่สูบน้ำออกจากบ่อให้น้ำอยู่ในระดับพอที่อย่างนี้ค่ะ
พอที่จะสามารถมองเห็นตัวปลาได้
จากนั้นให้เวลาผู้เข้าร่วมแข่งขันลงมือจับปลาทั้งหมด

ต้องการให้คนไทยรู้จักปลากระพงขาว
ในตำบลคลองนิยมยาตราว่า

ผสมระหว่างน้ำจืดและน้ำกร่อย
เนื้อปลาจะหวานอร่อยมาก
นี่คุณดูปลาสดมากเลยนะคะ
หลังจากครบเวลาหมดเวลาสามสิบนาที
ใครจับได้เท่าไหร่เอาไปล้างทำความสะอาดเอาดินออกด้วยนะ

ใครได้น้ำหนักปลามากที่สุดเป็นผู้ชนะไปเลย
ผลการแข่งขันได้ผู้ชนะลำดับที่หนึ่งก็คือ
ชั่งได้น้ำหนักปลา ยี่สิบสามจุดสี่ กิโลกรัม
โอ้ โห ยอด
เก่งมากจริงดูแล้วก็สนุกสนานมากนะคะ
ก็ที่สำคัญก็คือทำให้คนต่างถิ่นได้รู้จัก
ปลากระพงขาวของที่นั่นว่ามีความอร่อย

แต่ว่าจับเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีช่วงฤดูในการ
ปล่อยปลากระพงคืนสู่บ่อด้วยนะคะ